สนามในวันนี้ก็ติดตามกันหน่อยเรื่องของฟุตบอล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วันนี้ก็มีปฏิทินที่สำคัญสำหรับในเดือนนี้นะครับ
ก็เตรียมที่จะเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่ ครับ
ซึ่งทางสมาคมเองก็มาชี้แจงถึงกฎข้อบังคับนะ
ที่มาที่ไปว่ามีความโปร่งใสมากน้อยแค่ไหนถูกไหมคุณโบโบ

วันนี้มีแถลงการของสมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ครับ
ออกมาเปิดเผยว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครั้งนี้
ถูกต้องตามข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอลพุทธศักราช
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ สี่ พุทธศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยผ่านขั้นตอนต่างๆ ดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกคือข้อบังคับฉบับนี้ผ่าน ครับ
สภากรรมการของสมาคมเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราชปี สองพัน

ต่อมาสมคมได้ส่งผลการพิจารณาข้อบังคับดังกล่าวให้กับสโมสรสมาชิกพิจารณาล่วงหน้า
ก่อนเปิดประชุมใหญ่ตามระเบียบข้อบังคับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมในปี สอง
นะครับหลังจากนั้นนะครับข้อบังคับฉบับนี้เนี่ยผ่านมติเห็นชอบในที่ประชุมใหญ่จากสมาชิก
ก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานี่เอง
และสุดท้ายนะครับทางสมาคมเนี่ยก็ส่งต่อข้อบังคับให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย
หรือว่ากรกฐในฐานะนายทะเบียนพิจารณาและได้รับอนุมัติเมื่อวันที่
พฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ไปปลายปีที่แล้วนะครับ ครับ
จากนั้นสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับก็ได้รับหนังสือคืนจากกรกฐด้วย
เมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็มีถ้อยคำสำคัญนะครับ
นั่นก็คือการที่การกีฬาแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพิจารณาแล้วว่า
การแก้ไขข้อบังคับดังกล่าวนั้นเป็นไปตามข้อบังคับลักษณะการปกครองของสมาคมกีฬาฟุตบอล
จึงรับจดทะเบียนอันนี้สำคัญมากใช่ไหม
ใช่นะครับเมื่อรับจดทะเบียนแล้วก็คือได้รับการพิจารณาแล้ว
นี่คือหนังสือที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมายืนยันนะว่าไม่ได้มีการทำลับหลังหรือว่าอย่างไร นะครับ ครับ
นอกจากนี้นะครับสำนักงานเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยยังได้แจ้งไปยังสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียแล้วก็สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านะครับ
เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับ กรรมการสมาคมนะครับซึ่งทั้งสองหน่วยงานไม่ได้มีคำสั่งให้ระงับการเลือกตั้งครั้งนี้แต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็หลายฝ่ายก็เป็นกังวลนะครับเรื่องของความโปร่งใสยังไงซะเดี๋ยวก็ต้องติดตามต่อเพราะว่ากำหนดวันคือ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับกุมภาพันธ์เนี่ยทางกกทก็จะ ชี้ขาดนะครับในขั้นตอนว่าสามารถที่จะเลือกตั้งได้หรือไม่ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
เป็นเรื่องใหญ่ของทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในปีนี้นะครับ